ท่านผู้ชมครับเวลามีใครมาแอบอ้างคนดังชื่อของตำรวจใหญ่ใหญ่
คนใหญ่โตแล้วมาข่มขู่มารีดไถเราเนี่ย
อย่าไปเชื่อนะฮะยังไงต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
คือก็ต้องไว้ใจเจ้าหน้าที่เขานะต้องไปแจ้งเขาเขาจะได้ช่วยเราได้
เพราะเนี่ยฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกข่มขู่รีดไถกันโชคทรัพย์
เขาก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจเขาตรวจสอบให้แล้ววันนี้ไปล่อซื้อจับกลุ่มกันนะครับ
คนที่ถูกจับกลุ่มเป็นผู้ชายคนหนึ่งเขาอ้างตัวว่าเป็นน้องชายของผู้ช่วยผอบตร
แล้วตอนที่ไปเจอตัวกันเป็นยังไงเนี่ยไปดูนะฮะ

กายไปกินนะครับพี่ ไม่ไม่

ผมพาไปพี่
พนักงานสอบสวนเก็บเงินถ่ายรูปทำบันทึกเนี่ย มึงรู้ว่าเนี่ยอ๋อใช้ซิมด้วยเหรอ มาเดี๋ยวเก็บเงิน พนักงานสอบสวนเก็บเงินของกลาง ใครทำบันทึกจับกุม ส่วน ระหว่าง เราถือ นะครับ อันนี้เป็นเงิน เงิน ที่เราส่งมอบให้ผู้เสีย หายนะอันนี้เป็นธนบัตร
นี่เป็นธนบัตรนะที่ตรงกันในนี้นะครับ รหัสรหัสอะไรครับ ต้องยึดเลยเหรอพี่ ยึดนะครับยึดได้ไงนะครับ ยึดตามกฎหมาย

เห็นคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์มาด้วยเนี่ยนะครับ

อ้างว่าเป็นน้องชายพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อ้างว่ารู้จักคุณอัจฉริยะ อ้างว่ารู้จักร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
สสจังหวัดพยาวอดีตรัฐมนตรีนี่ครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายสลาวุฒิกิรติกรพัฒน์อายุสี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
มานั่งรอรับเงินห้าหมื่นบาทจากผู้เสียหาย
พอผู้เสียหายมาเนี่ยเอาเงินให้ตำรวจเข้าจับเลย
แต่ตัวเองยังปฏิเสธนะครับยืนยันว่าสนิทสนมกับผู้ช่วยผบตร.
พลตำรวจโทต่อศักดิ์จริงรู้จักกันมาโอ้โหยี่สิบกว่าปี

แบบเป็นพี่ชายน้องชายกันเลยไม่เชื่อโทรหาตอนนี้ได้เลย
โอ้โหท้าให้โทรเลยเหรอคะ อย่างนั้นเลย
คนนี้เหรอ อ้างว่ารู้จักผมไหมฮะ ฮะอ้างว่ารู้จักผมด้วยไหมฮะ บัตรอะไรนี่บัตรอะไร ไม่ไม่บัตรรถครับ
ไม่แล้ว ไอ้ พนักงานสอบสวน ไอ้เนี่ย หมายเลข
ตรงกันไหม ตรงทุกใบนะครับ ยืนยันนะ ยืนยันนะว่า ห้าใบ นี่ครับนี่ห้าใบ ให้เขาดูเลย ถ้าเราดูนะเลข เอาดูดูดูตรงไหม
คือผมว่าพนักงานสอบสวนมาด้วยนะ เราดูเลขธนบัตรนะครับ ไม่
คุณอ้างต่อศักดิ์สุขวิมลไง คุณอ้างเป็นน้องต่อศักดิ์สุขวิมลไม่เหรอ แล้วนี่ไง แล้วผมไปกันโชคใครอะพี่อาชญะ
น้องเขาเนี่ย น้องที่เอาเงินให้คุณน่ะ คนนี้เหรอ

ตำรวจปคมก็คุมตัวไปนะครับ

พอไปถึงกองบัญชาการ

โทรหาพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลย
บอกว่ารู้จักบิ๊กต่อใช่ไหม อ่า คือนายสลาวุธเนี่ยเขาแอบอ้างนะ
บอกว่าเป็นน้องชายของบิ๊กต่อโทรไปข่มขู่กันโชคทรัพย์
จากนายเจดนิพัฒน์อายุสี่สิบเอ็ดปีที่เป็นผู้เสียหาย
เรียกเงินเขาสองแสนเจรจาต่อรองเหลือห้าหมื่น
ถ้าไม่จ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะให้บังหมัดคลองตันมาอุ้มไปทำร้าย
อ้างอีกอ้างมาเฟียอีกไม่รู้บังหมัดคลองตันอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้
นี่ฮะ คืออ้างบอก ไม่ต้องหนีนะรู้หมดมีสัญญาณโทรศัพท์เช็คได้หมด
รู้จักคนนู้นคนนี้คนนั้นสุดท้ายวันนี้เขาแจ้งตำรวจ ซ้อนแผนมาจับเลยนะฮะ ค่ะ
คือบิ๊กต่อเนี่ยถูกแอบอ้างชื่อนะฮะ
ผู้เสียหายบอกว่านายสลาวุฒิมาตีสนิทตั้งแต่ปีหกสอง

ช่วยได้ ตอนนั้นนายสลาวุธเนี่ยที่มาช่วยเนี่ยเพราะว่า คุณเจต พิพัฒน์ เจตนิพัฒน์ผู้เสียหายบอกว่าเขามีเรื่องราวคดีฟ้องร้องในศาลหลายคดีกฎหมายเรื่องคดีให้ คนที่
สุดท้ายช่วยไม่ได้สักคดี แล้วก็ยังกลับถูกคมคูรีดไถเงินเสียหายไปเนี่ยสิบกว่าล้านด้วยนะ ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยผู้ต้องหามีปัญหาเรื่องเงินเอารถมาจำนำ แต่ไม่สามารถไถ่ถอนได้คุณเจนิพัฒน์ก็เลยเอารถคันนั้นไปขาย
นายสลาวุธไม่พอใจมาเรียกเอาเงินสองแสน ทั้งๆที่ไปตามรถคืนให้ก็ไม่เอา
ขู่ว่าจะให้คนมาอุ้มคนในครอบครัวไปทำร้าย เลยตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากตำรวจ
เพราะผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่ารู้จักบิ๊กต่อผู้ช่วยผบตรรู้จักร้อยเอกธรรมนัฐรู้จักคุณอัจฉริยะอ่า
ครับ แล้วก็ทำเป็นคนที่สามารถเคลียร์ได้ทุกเรื่อง
อืม ค่ะมีการ ครับ

ธุรกรรมที่ทำร่วมกันนะคะที่มีการพูดคุยเนี่ย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจำนำรถยนต์

เกี่ยวข้องกับพวกรถยนต์จำนำรถยนต์

ที่ทางเขาสามารถจะเคลียร์ให้กับทางฝั่ง
คนอื่นที่เขาดูแลอยู่
นะครับจะเป็นธุรกิจใต้ดินธุรกิจสีเทา
ท่านยอมที่จะแบบจ่ายเงินจ่ายทองอะไรต่าง ก็เพราะอ้างผู้ใหญ่แหละครับ
อ้างผู้ใหญ่ที่ที่มีความน่าเชื่อถือมีตำแหน่งหน้าที่สูง
เราเป็นคนที่เรารู้จักกันดี

ใครถูกแอบอ้างข่มขู่เอาไว้นะครับไปแจ้ง

เขาแอบอ้างชื่อของนายตำรวจดังจริง
อ้างชื่อบุคคลต่างจริง
ภูมิครับการปคมนะครับพลมตรีวิวัตร
คำชำนาญบอกว่านี่เป็นการจับกลุ่ม
ที่เป็นความผิดซึ่งหน้าในกรณีนี้นะครับ

ที่เป็นการล่อซื้อนะ ผู้เสียหายแจ้งความเอาไว้ที่สอนอพระโขนงนะครับว่าถูกแอบแอบอ้างชื่อบุคคลดัง
แล้วก็มีแชทระหว่างผู้เสียหายกับผู้ต้องหา
ที่เป็นการแอบอ้างขู่กันโชคจริงเป็นหลักฐาน
ท่านเนี่ยได้รับ แจ้งมาจากท่านพลตำรวจ
โทต่อศักดิ์สุขวิมลท่านผู้ช่วยผบนะครับ
ว่ามีบุคคลเนี่ยชอบแอบอ้างชื่อท่านนะครับ
ไปหนึ่งเกี่ยวเรื่องสถานบริการบ้าง

บ้างนะครับหรืออะไรที่มันผิดกฎหมายนะครับ
ท่านก็เลยประสานมาก็เลยให้ทางผม ผู้การปคบนะครับ
ให้ดำเนินการสืบสวนและจับกลุ่มนะครับ เพราะเนื่องเนื่องด้วยเนี่ย
สนพระโขนงเนี่ยได้มีผู้เสียหาย ตรวจสอบประวัติเบื้องต้นนายสลาวุธนี่มีคดี
ที่เป็นหมายจับอยู่ที่จังหวัดชนบุรีด้วยนะฮะคดีช่อโกงนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ส่งสอนอพระขนงก่อนสำหรับคดีนี้ที่เหลือก็ขยายผลแล้วก็ประสานกันต่อไป